ที่สายใหม่ต้องรอดเนี่ยวันนี้ก็มีอีกท่านหนึ่ง
นะคะไปร้องขอความเป็นธรรมเป็นนักธุรกิจด้วยค่ะ
นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือดิฉันเชื่อว่า
ตอนนี้หลายคนก็มีความระมัดระวังและมีข้อมูลในการระมัดระวัง
มิจฉาชีพที่จะมาหลอกให้ติดตั้งแอปติดตั้งหรือว่าให้โอนเงิน
ก็กลัวเรื่องนี้กันพอสมควรนะคะแต่ว่านักธุรกิจคนนี้เนี่ยค่ะ
เขาก็ตรวจสอบแล้วว่าคนที่โทรเข้ามาบอกว่ามาจากกระทรวงพาณิชย์
ให้เขาติดตั้งแอปเนี่ยนะคะมีข้อมูลของเขาเหมือนกับที่เขาแจ้งไว้
กับกระทรวงพาณิชย์จริงหรือเปล่าที่เป็นข้อมูลเชิงลึก
ปรากฏว่าตอบได้ตรงด้วยเขาก็เลยติดตั้งแอป
และสุดท้ายถูกดูดเงินออกจากบัญชีแล้วก็บัตรเครดิตไปกว่าสี่ล้านบาท
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำถามว่า
มิจฉาชีพมีข้อมูลชุดเดียวกับกระทรวงพาณิชย์ได้ยังไง

เนี่ยค่ะผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ว่าเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมามีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมธุรกิจการค้า

อัปเดตข้อมูลบริษัทเพื่อสะดวกในการทำธุรกรรมออนไลน์
แล้วก็อ้างว่าตำรวจจะสืบสวนว่าเป็นนอมินีหรือเปล่า

เพราะว่าดูข่าวเรื่องมิจฉาชีพหลอกดูดเงิน
ก็ถามกลับไปว่ามีข้อมูลอะไรของเขาบ้าง
ปรากฏว่ามิจฉาชีพก็ส่งข้อมูลส่วนตัวมาแบบถูกต้องเลย
ซึ่งข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึก
เป็นข้อมูลเดียวกันกับสาระบบของกระทรวงพาณิชย์
เขาก็เลยเชื่อค่ะว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่จริง

มิจฉาชีพก็แนะนำให้ติดต่อกันทางไลน์

ก็เปิดไปก็เป็นหน้าเว็บไซต์กระทรวงพาณิชย์ นะคะ ครับ
แล้วก็ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่ออัปเดตข้อมูล
พอกดติดตั้งแอปหน้าจอล็อกปุ๊บเลย
ว่ามีการโอนเงินออกจากบัญชีสามล้านเก้าแสนบาทค่ะ
แล้วก็บัตรเครดิตอีก หกแสนห้าหมื่น บาท
ไปหลายครั้งเลยภายในสิบห้านาที

ทางธนาคารบอกว่าทำไม่ได้

มันดูดเงินของเขาไปจนเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท
คือเสียเงินแล้วก็เป็นหนี้บัตรด้วย

แล้วก็ที่ที่ต้องได้จากบัตรด้วยครับ
ที่สามารถใช้เครดิตการ์ดด้วย
โอ้โหเนี่ยค่ะเอาไปหมดเลยค่ะ
ไซต์ได้ไหมเขาบอกว่ามันจะต้องทำผ่านตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งพอผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย

ระหว่างระหว่างถูกล็อกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นขั้นตอนในการยืนยันตัว
ตนที่จะตั้งรอประมาณสิบนาทีเพื่อส่งรหัสมาให้
ค่ะ คือความน่ากลัวมันก็ขยับสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งอะค่ะ
เพราะคุณเอกพบเหลืองประเสริฐบอกว่าตั้งข้อสังเกตบอก
แล้วมิจฉาชีพเนี่ยมันมีข้อมูลของผู้เสียหาย
ที่ไปแจ้งไว้กับกระทรวงพาณิชย์ทุกอย่างได้ยังไง
ข้อมูลชุดนี้มันหลุดออกมาได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็คงจะต้อง
หาคำตอบเรื่องนี้นะ เพราะไม่อย่างนั้นคือระบบข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
มันหลุดไปถึงมิจฉาชีพได้ยังไง นะเพราะว่าเขาก็ให้ข้อมูลชุดนี้กับกระทรวงพาณิชย์นะคะ ครับ